ไปต่อที่นครราชศรีมาคุณผู้ชมขออภัยนะมีแต่ข่าวโหดจริง
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครอายุเพิ่งจะสามสิบสามเป็นผู้หญิงนะคะ

อยู่ถูกชายไม่ทราบชื่อตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะคะว่าเป็นใคร
เอามีดแทงเข้าไปที่คอ นอนจมกองเลือดสภาพอาการสาหัสมาก
ตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วยังสาหัสอยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกบ่ายโมงเมื่อวาน
พนักงานสอบสวนสพโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุมาบอกว่ามีผู้หญิงถูกมีดแทงเข้าที่ลำคอ
ที่บ้านในตำบลกระโทกอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ก็รีบลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัย
ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบนางทิรานีแดงใหญ่อายุสามสิบสามปี
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็ในหน้าขายที่ดินเนี่ย
จมกองเลือดอยู่หน้ากระท่อมโรงจอดรถค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโชคชัยก็เร่งประถมพยาบาลให้
แต่ว่าอาการสาหัสมากนะคะก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโชคชัยค่ะ
แล้วก็ใช้สุ่มไก่เนี่ยกั้นบริเวณที่เกิดเหตุเอาไว้ก่อน

สำหรับหลักฐานในจุดเกิดเหตุมีหมวกกันน็อกมีคราบเลือด
แล้วก็มีเส้นผมของนางทิรานี
ไปสอบถามนายภูลดูกระโทกวัยเจ็ดสิบห้าปีลุงของนางทิรานีคนเจ็บ
ลุงเล่าให้ฟังบอกว่านางธิรณีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาหา
จะมาสอบถามเกี่ยวกับเอกสารหนังสือของอบต.

ลุงบอกว่าแค่หันหลังไปหยิบเอกสารมาให้แป๊บเดียวครับ
คือตาไม่เห็นนะแต่หูได้ยินว่ามีมอเตอร์ไซค์สีแดง
ไม่ทราบยี่ห้อมาจอดรถตีคู่กับนางทิรานี
หยิบเอกสารเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับมาตีคู่ใช่ไหม
หันหน้ากลับมาอ้าวหลานลงไปนอนกองกับพื้น
เลือดแบบไหลเต็มไปหมดเลยค่ะ

วินาทีเดียวจริงแต่ผู้ก่อเหตุยังไม่ไปไหนนะ

เป็นชายร่างทวมสวมหมวกกระน็อกเต็มใบยืนถือมีดอยู่

แล้วก็ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ขี่หนีออกไปเลยค่ะ
ลองฟังเสียงคุณลุงเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ
ตอนนี้พนักงานสืบสวนก็กำลังเร่งติดตามหาสาเหตุอยู่นะคะ

มีคู่ขัดแย้งตรงไหนเรื่องไหนเป็นใครยังไงได้บ้าง
แต่เบื้องต้นคาดว่ามือมีดต้องเป็นคนที่รู้จักกับคนเจ็บ
ส่วนสาเหตุเนี่ยตำรวจเขาให้น้ำหนักไปที่สองประเด็น
ประเด็นแรกคือเรื่องขัดแย้งผลประโยชน์ขายที่ดิน
ประเด็นที่สองเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นเรื่องชู้สาว